คุณผู้ชมคะข่าวนี้เนี่ยแม่อ้ำขอเคลียร์หน่อยนะคะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยคือคุณอ้ำเขาลบภาพของไฮโซโพกหวานใจ
ออกไปเกลี้ยงอินสตาแกรมเลยนะคะเหลือเพียงแค่ภาพหมู่
เคลียร์ต่อไม่รอแล้วค่ะสำหรับยานแม่อ้ำพัชราภาที่คราวนี้ขอโพสต์เฉลยเอง
ผ่านหน้าคอลัมเด็ดของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐที่ว่าอ้ำกับพกเลิกกัน
โยงใยไปวันที่เจ้าตัวไปออกงานอีเวนต์ของคุณกึ้ง
จนทำให้หวานใจไฮโซงอนตุ๊บป่องโดยสาวอ้ำได้โพสต์รูปดังกล่าว

แล้วตามมาด้วยข้อความว่าไม่เป็นความจริงนะคะทุกคน
งานนี้กองเชียร์แฟนคลับสบายใจหายห่วงได้เลยนะจ๊ะ
แม่อ้ำจะแต่งสวยเป็นเทพีสงกราน
ออกมาเคลียร์ข่าวทีเดียวทั้งหมดเลยแล้วกัน
เคลียร์ทุกประเด็นที่สงสัยกันไปเลยก่อนหน้านี้เนี่ย
ก็มีเพจเขาออกมาแบบทิ้งอักษรย่อไว้ให้เป็นปริศนาใช่ไหม
มีออ่างพอพานปลกไก่อะไรอย่างนี้
หลายคนก็จับโยงไปว่าสี่คนนี้มันยังไงเกิดอะไรขึ้น
พี่อ้ำก็สยบข่าวด้วยการที่ว่าไปทานข้าวกับน้องซะเลย

คิดว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยน่าจะโอเค

คือ อาจจะ แค่ งอนอะ เอาจhappy ดี ไม่มีอะไรเลย

เพราะฉะนั้นตอนนี้เลิกมโนกันไปเดี๋ยวสิบสาม เมษายนนี้มาฟังพร้อมกัน ชัดๆอีกทีนะคะ ใช่ รู้ แน่นอน